คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนะคะที่จังหวัดสุพรรณบุรีมีคู่หูสมัยอดีตที่เคยบวชพระด้วยกันคู่หูในวัยเยาว์มาเจอกันอีกครั้งคนหนึ่งอายุหกสิบเจ็ดคนหนึ่งอายุเจ็ดสิบเจ็ดรำลึกความหลังกันซะหน่อยดื่มเหล้าขาวกันสักนิดปรากฏว่าเหล้าก็เปลี่อ่ายนนิสัยอะ ดื่มกันปุ๊บเมากันปั๊บไม่รู้คุยอะไรไม่เข้าหูกันอะเอามีด อืม

แล้วก็ส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเจ็ด ทราบชื่อทั้งคู่ก็คือนายบุญเรียงวันธนเงาอายุหกสิบเจ็ดปี อีกคนนึงชื่อว่านายพานแก่ห้อยอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
คนที่อายุเจ็ดสิบเจ็ดเป็นเจ้าของบ้าน ตามตัวก็ถูกแทงเต็มไปหมดเลยอะก็ช่วยกันส่งโรงพยาบาลเช่นเดียวกันคนเห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ ครับ
นายบุญเรียงวัยหกสิบเจ็ดเนี่ยนะคะเพิ่งเดินทางมาจากขอนแก่น
อืมมาหานายพานวัยเจ็ดสิบเจ็ดเจ้าของบ้านครับ
ทั้งคู่เขาเคยเป็นเพื่อนสนิทกันสมัยบวชพระแต่พอศึกออกมาต่างคนต่างแยกย้ายกันไป
อืมนายบุญเรียงก็เลยมาหาเมื่อวานทั้งคู่ก็เลยซื้อเหล้าขาวมานั่งดื่มกัน
รำลึกความหลังกันแต่ไม่รู้ไปพูดจาขัดใจขัดหูกันอีท่าไหน
ทะเลาะกันไปเอามีดทำครัวมาฟันกันแบบเนี้ย
จนเจ็บทั้งคู่อะในพานวัยเจ็ดสิบเจ็ดคนนี้นะคะ
เย็บไปสิบเข็ม กลับบ้านได้แล้ว นายบุญเรียงวัยหกสิบเจ็ดอืม
เย็บตั้งยี่สิบห้าเข็มอะยังกลับบ้านไม่ได้นะ
ต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอีกสักพักหนึ่ง
ส่วนด้านคดีพนักงานสอบสวนบอกว่าเดี๋ยวรอสอบปากคำทั้งคู่
หาสาเหตุที่ชัดเจนเบื้องต้นนะตอนนี้ยังไม่แจ้งข้อหากับทั้งคู่นะคะ